สำหรับโปรแกรมต้องดูนะครับหลังจากที่ไม่ได้แข่งในสุดสัปดาห์นี้
แล้วก็สุดสัปดาห์ที่แล้วที่แข่งกันไปจะเป็นอย่างไร
ครับจะมีการยกเลิกหรือเปล่าภายใต้การทำงานของสภากรรมการชุดใหม่
เช่นเดียวกันนะครับก่อนหน้านี้บอกให้เลื่อนก็ไม่เลื่อน
จากว่าเขาบอกว่าจะต้องจบธันวาแต่ว่าครั้งนี้ดันประกาศเลื่อนออกมา
เพราะว่าต้องรอความชัดเจนจากทีมงานชุดใหม่ก็ต้องเกิดปัญหาแน่นอนนะครับว่า
การตัดสินใจของทีมงานชุดใหม่นั้นเขาจะว่าอย่างไรกับเกมเกมแรกที่เตะไปแล้วบางคู่ครับ
ก็ไปดูเรื่องราวของทางด้าน
ถือว่าเป็นงบประมาณที่ของสมาคมที่เรียกได้ว่า
เยอะที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียว
ซึ่งนี่แหละครับคุณผู้ชมครับจะเป็นปัจจัยสำคัญ

ซึ่งงบประมาณของสมาคมฟุตบอลมีอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามกันครับ
สิทธิประโยชน์ของสมาคมฟุตบอลนะครับก็เราทำมาเอาปีนี้แล้วกันนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยใช้อิงจากเกณฑ์เก่าแล้วก็สัญญาที่อาจจะเหลืออยู่ในบางเงื่อนไข
นำมาเป็นมูลค่าที่ทำมาค่อนข้างจะละเอียดที่สุดแล้วนะครับ
ไปดูสิทธิประโยชน์แรกนะครับก็คือสิทธิประโยชน์จากภาคเอกชนครับ
ก็คือการสนับสนุนในรูปแบบมูลค่าและการตอบแทนนะครับ
อย่างแรกก็เลยมีบริษัทไทยเบเวอเรดครับ
ก็สนับสนุนเรียกได้ว่า สี่ร้อย ล้านบาทจนหมดสัญญาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ

ครับชุดแข่งขันทีมชาตินะครับหมดสัญญาเมื่อปีที่แล้วแต่ว่าล่าสุดนั้นมีการต่อไปแล้วกับสภากรรมการชุดเก่า
เริ่มสัญญาใหม่คือปี ห้าเก้า ถึงปี หกสอง มูลค่านั้นไม่สามารถเปิดเผยได้แต่มากกว่าเดิมคือ เก้าสิบหก ล้านบาท
ดังนั้นนะครับรวมยอดเฉพาะปีห้าเก้าในส่วนนี้จากภาคเอกชนจะมีเงินอยู่ประมาณเก้าสิบหกล้านบาทครับ
ไปกันที่การสนับสนุนนะครับในรูปแบบของการตอบแทนที่ไม่ระบุมูลค่านะครับ
อาจจะมีภาษาการตลาดเขาเรียกว่าการบาเตอร์นะครับ
พวกนี้จะเห็นส่วนใหญ่อยู่ในเสื้อซ้อมของนักเตะทีมชาติ
หรือว่าบรรดาอาร์มตรงแขนเสื้อของทางผู้ตัดสินนะครับ

ส่วนนอกจากนี้นะครับเงินสนับสนุนจากทางภาครัฐนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ก็มีกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ
งบประมาณจากการเก็บภาษีสุราและยาสูบก็แบ่งให้กับการกีฬาเนี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
คิดเป็นมูลค่า สามร้อยแปดสิบหก ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อย
รวมมูลค่าครับ สี่ร้อยแปดสิบหก ล้านบาทเลยทีเดียว ครับ
ตัดเงินที่สนับสนุนที่กรกฐบอกว่าจะไม่สนับสนุนไทยลีก
ซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยทราบเลยครับว่าเราได้นะครับทุกปีก็จะมีเงินประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด ล้านบาทเลยครับ
รวมถึงเงินค่าลิขสิทธิ์นะครับ
ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายในการถ่ายทอดสัญญาเก่า
ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับด้วยสัญญามูลค่า หกร้อย ล้านบาท
แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะมีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้นเป็นปีละ หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาท
ค่าสนับสนุนการแข่งขันนะครับก็จะมีสปอนเซอร์หลักอย่างบริษัทโตโยต้ามอเตอร์นะครับ
ล้านบาทสนับสนุนสามปีก็จะหมดสัญญาในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
บริษัทยามาฮ่ามอเตอร์ สี่สิบ ล้านบาทนี่ก็ดูแลดิวิชั่นหนึ่งอยู่แล้วก็ดิวิชั่นสองนะครับ
รวมถึงน้ำดื่มช้างหรือว่าบริษัทไทยเบเวอเรดนะครับ ยี่สิบ ล้านบาท
แล้วก็มีงบจากการสนับสนุนฟุตซอลลีกอีก ห้า ล้านบาทด้วยกัน
รวมมูลค่า เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท รวมทั้งหมดตัวเลขที่เห็นนะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท
นี่ก็จะเป็นค่าสับสนุนที่ยังไม่การันตีมูลค่าทางด้านการเงินมีเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกครับ
ครับ ทางนี้นะครับคาดว่าในปีถัดไปหรือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
ค่าของเงินสนับสนุนที่จะได้รับอย่างแน่นอนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
จากค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดนั้นจะเพิ่มขึ้นจาก หกร้อย ล้านบาทเป็น หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทครับ
นี่ยังไม่รวมสปอนเซอร์รายอื่นที่สมาคมฟุตบอลนั้นจะหาเพิ่มในปีต่อไป
ดังนั้นครับสมาคมนั้นจะมีเงินสนับสนุนเพิ่มอีกถึง ห้าสิบสองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ